ทางด้านฝากฝั่งประเทศไทยกันบ้างแน่นอนว่าการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
จะมีผลต่อต่างประเทศมากมายรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้ไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคิดเห็นจากนายกรัฐมนตรีนะคะ
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรแต่นายกบอกว่าขอปฏิเสธที่จะให้ความเห็นค่ะ
โฟกัสเรื่องที่ประเทศไทยก่อนค่ะ สหรัฐเหรอก็เอาบ้านเราให้เรียบร้อยก่อนมั้งนะ ก็เดี๋ยวรอฟังเขาดินะรอฟังเขาจะไม่อย่าไปยุ่งเขามากนักเลย นะยังไงก็เราก็เป็นประเทศไทยของเราที่มีความภาคภูมิใจของเราอยู่แล้วนะแล้วก็เราเป็น พูดง่ายๆคือเราก็เป็นหลัก
ของอาเซียนอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการทาง ด้านการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มันเกิดการสมดุลกันให้ได้ กับภายในอาเซียนของเรากับประเทศคู่ค้าคู่เจรจาทั้งหมด โดยนายกรัฐมนตรีนะคะยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลไทยได้คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาตลอดในทุกๆด้าน
ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมค่ะ ก็เชื่อว่าต่างประเทศเองก็รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะเสถียรภาพทางการเมืองที่ขึ้นอยู่กับว่าคนไทยด้วยกันจะร่วมมือกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ